ก็เนี่ยมันมีเหตุการณ์เนี้ยที่สุราธานีพี่อุ๋ยมีเด็กผู้หญิงสามคน
วิ่งกลับมาที่บ้านแล้วบอกว่าเจอรถตู้ลักเด็ก
เจอรถตู้ขโมยเด็ก เราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้เนาะ มาอีกแล้วเหรอรถ ตู้ลักเด็ก
แต่พอเป็นข่าวในลักษณะแบบนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องไปตรวจสอบว่าเด็กเข้าใจผิดหรือเปล่า
หรือมันมีรถตู้ขโมยเด็กจริง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอะนะคะโพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวนี้
ผ่านเพจแชร์ข่าวสุราธานีเป็นการโพสต์เตือนภัย
คือมีน้องนักเรียนสามคนวิ่งหนีแก๊งลักเด็ก
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานีค่ะ
ก็จะเป็นภาพน้องนักเรียนหญิงนะคะสามคน
แล้วก็มีข้อความติดแฮชแท็กว่าเตือนภัยในพื้นที่
เฝ้าระวังเด็กเป็นหูเป็นตา
สังเกตรถที่เข้ามาในหมู่บ้านพื้นที่โรงเรียน
ที่เราไม่คุ้นตาถ้าทำได้ให้ถ่ายรูปรถ
ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้จะได้ง่ายกับการตรวจสอบ
ลักษณะรถตู้จับเด็กที่น้องสามคนนี้เล่าให้ฟัง
เป็นรถตู้สีบรอนเทา
แผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยค่ะมีตัวเลขกับตัวอักษร
ไม่มีจังหวัด มีผู้หญิงกับผู้ชาย
ลงมาจากรถแล้วไล่จับเด็กเลยนะคะ
เหมือนตั้งใจจะจับแต่เด็กผู้หญิง
เน้นเด็กผู้หญิงหน้าตาดีช่วงวัยประมาณ
ปสี่ ปห้าประมาณนี้ค่ะ
เฟซบุ๊คของคุณตูนออกมาโพสต์คลิป
ที่น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นตัวเองก็ปิดประตูบ้านหมดแล้ว

ทีแรกเห็นรถตู้คันนี้ขับผ่านก็ยังไม่ได้คิดอะไร
ไปสักพักหนึ่งรถตู้คันนี้จอด
มีผู้หญิงกับผู้ชายลงมาจากรถ
แล้วเหมือนจะตรงมาหาพวกเธอเธอก็เลยวิ่งหนี
นี่ค่ะคือน้องเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เลยเล่าให้ฟังในลักษณะแบบนี้
คือเราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ที่เกิดเหตุจะเป็นถนนในหมู่บ้านเชื่อมต่อไปสวน
จุดเกิดเหตุมีบ้านเรือนปลูกอยู่ห่างกันเป็นระยะระยะ
ก็จะมีสวนยางสวนปามสวนทุเรียนค่อนข้างเปลี่ยวเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
เราได้คุยกับพ่อเด็กในวงศาอายุห้าสิบหกปี
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีลูกสาวหกขวบแล้วก็มีหลานสาวสิบเอ็ดขวบ

ก็เลยให้ลูกขี่รถจักรยานยนต์ไป
สักพักหนึ่งลูกกับหลานกลับมาที่บ้านหน้าตาตื่นเลย
บอกมีรถตู้ขับตามเหมือนรถตู้มาประกบอะค่ะ
แล้วรถตู้ก็ปาดหน้าแล้วจอดเด็กก็วิ่งหนีหาที่หลบกัน
รถตู้จอดสักพักไม่ได้ลงจากรถ
เด็กก็โทรตามแม่แม่เด็กมารถตู้ก็เลยขับออกไป
พ่อบอกว่าส่วนตัวแล้วเอาจริงก็ไม่ได้กลัวว่าลูก
จะถูกแก๊งลักพาตัวเด็กพาไปหรืออะไร

ถ้าเจออะไรแปลกเจอรถแปลกเจอคนแปลกหน้าให้รีบหนี
แต่พ่อก็เลยบอกว่าด้วยความที่พ่อสอนแบบนี้ค่ะ

ก็เลยเหมือนกับว่าเด็กเลยหวัดระแวงเลยหรือเปล่า
เห็นรถตู้ปุ๊บขับมาข้างปุ๊บเลยระแวงปั๊บอะไรแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าลูกหวัดระแวงไปเองหรือเปล่า
เพราะว่าในวันเดียวกันวันที่เกิดเหตุในหมู่บ้านมีงานศพ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นรถที่มางานศพ
จะจอดถามทางหรืออะไรไหมแล้วเด็กตกใจไปเองไหม
ตอนแรกก็ก็ขี่ ขี่ตาม

แล้วทีนี้รถตู้ก็ปัด ปัดแล้วก็
แต่ว่าผมผมสอนลูกตลอด สอนว่าเนี่ยถ้าเจอรถแปลกๆคนแปลกๆเนี่ยเรียกให้หยุดเรียกให้ขึ้นรถให้ไม่ไม่ต้องเข้าใกล้เลย ให้หนีเลย ใช่ สอนว่ายังไง น้องเขาก็เลยอาจจะมีความ

ผมไม่ไม่ฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
คือน้องที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเขาก็บอกว่า
วันที่เกิดเหตุเห็นรถตู้จริง
ขับตามหลังมารถตู้มาปาดหน้าแล้วจอดแล้วเดินลงมา

และหลังจากนี้เขาก็ศูนย์ไปเลย
เหรอเขาไม่ได้ถามหรือว่าไม่ได้
เขาได้วิ่งไล่จับหรือได้ถามตะโกนอะไรใส่พวกหนูไหม
เขาแค่ขี่รถตาม

ก็คือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตรงนี้ค่ะผู้ใหญ่จริง

ผู้ใหญ่บ้านตำรวจสพเวียงสะผู้บริหารโรงเรียน
เด็กนักเรียนอะไรเนี่ยเขาคุยกันเขาหารือกัน
แล้วก็เรียกเด็กที่เห็นเหตุการณ์มาพูดคุยนะคะ

รถตู้จอดแล้ววิ่งไล่จับเด็กอย่างนี้ค่ะ
คือสิ่งที่เห็นก็คือรถตู้จอดห่างจากเด็ก

คนขับเปิดประตูลงมายังไม่ทันทำอะไร
เด็กก็ตกใจรีบวิ่งกลับบ้านแล้วก็ไปบอกพ่อแม่

คนขับรถตู้เองก็เหมือนตกใจเหมือนกัน
กลับขึ้นรถแล้วขับไปเลย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าในพื้นที่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ
รถตู้จับเด็กลักพาตัวเด็กหรืออะไรไม่มีจริง
ก็เลยสันนิษฐานว่าคือวันนั้นที่เด็กเห็นรถตู้
ในหมู่บ้านมีงานศพจริง
สงสัยเป็นคนมางานศพหรือมาหาญาติมาบ้านญาติ
แล้วจะถามทางหรืออะไรหรือเปล่า บางทีมันดูจากทีวีบ้างดูจากโทรศัพท์บ้างดูจาก ใช่ไหมเครื่องเทคโนโลยีอาจจะคิดไปเองใช่ไหมพอมีรถตู้เข้ามาแปลกๆแต่ตู้นั้นผมคิด
ว่าเขามาอาจจะเข้ามางานศพก็ได้หรือว่ามาหาบ้านบ้านญาติก็ได้แต่รถรถตู้มีรถป้ายทะเบียน
อาจารย์แบบรู้ไม่ได้เออ ไม่ได้
ไม่ได้ลงไปไล่จับเด็กอย่างอย่างที่ออกออกอย่างที่เป็นข่าว
ทีนี้เราไปถามตำรวจให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รองผู้กำกับการสพเวียงสะก็เลยบอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนไปติดตามหากล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
ก็ไม่ได้มีรถตู้ต้องสงสัยอะไร
แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
แต่เพื่อความสบายใจก็จะคอยเฝ้าระวังเรื่องนี้อยู่นะคะ
แต่ในมุมหนึ่งด้วยความที่เด็กระมัดระวังตัว

แต่ก็ฝากตำรวจฝากผู้ใหญ่บ้าน

รถตู้ขโมยเด็กหรือเป็นความเข้าใจผิด